เป็นคดีฆาตกรรมคนขับรถแท็กซี่ในจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
คราวนี้เนี่ยรักษาราชการแทนที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบเอกก็ลงพื้นที่เองเลยนะคะ
ในการนำทีมตามล่าหาตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
พลตำรวจโทสุวีระทรงเมตตารักษาราชการแทนที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบ
ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุที่คนร้ายฆ่านายสิทธิศักดิ์ปรักมาศวัย ห้าสิบสาม ปี
คนขับรถแท็กซี่สีฟ้าหมายเลขทะเบียนททหารลอลิงหกศูนย์สองหกกรุงเทพมหานคร
ที่บริเวณถนนทางเข้าบ้านบ่อกระซ้าขาว ในตำบลบ้านบ่ออำเภอเมืองสมุทรสาคร
ช่วงประมาณตีหนึ่งกว่าในคืนวันก่อนค่ะ
พลตำรวจโทสุวีระบอกว่าจากการสืบสวนของทีมสืบสวนทั้งของสถานีตำรวจภูธรบางโทรัฐแล้วก็ตำรวจภูธรภาคเจ็ด
สันนิษฐานเบื้องต้นเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยพอก่อเหตุเสร็จแล้วก็หลบหนีไปด้วยเท้าเปล่าค่ะ
โดยเดินหนีไปตามเส้นทางต่างๆ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างสะกดรอยติดตามว่าไปทางไหนนะคะ
ก็อยากจะขอความร่วมมือจากประชาชนด้วยว่าให้ใครเนี่ยช่วยกันสอดส่องดูแลหน่อย
ลักษณะของคนร้ายนะคะคุณผู้ชมมีรูปร่างเล็ก สวมหมวกแก๊ปสีเขียวยี่ห้อมันนี่
สวมเสื้อแจ็คเก็ตสีเข้ม ข้างหลังมีตัวอักษร และใต้ตัวอักษรมีเบอร์ เจ็ดสิบเจ็ด ขนาดใหญ่
กางเกงยีนสีอ่อนแล้วก็รองเท้าสีเข้มค่ะ
โดยก่อนหน้านี้พลตำรวจตรีกฤษณะสิริปิยวัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร
ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจดูบริเวณเสาไฟฟ้าที่มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้
แล้วก็ให้คนงานใกล้เคียงที่เกิดเหตุช่วยกันเทถังขยะออกมา
เพื่อพิสูจน์ว่าคนร้ายมีการทิ้งหลักฐานอะไรไว้บ้างหรือเปล่า
จากนั้นไปที่จุดพบศพ มีการนำรถยนต์มาจำลองเหตุการณ์
ดูวิธีการต่อสู้รวมถึงการหลบหนีของผู้เสียชีวิต
ซึ่งคาดว่าคนขับรถแท็กซี่ที่เสียชีวิตเนี่ยน่าจะถูกคนร้ายจี้ชิงทรัพย์ในรถยนต์
จากนั้นก็มีการต่อสู้กันเพราะว่าไปเจอคราบเลือดในรถด้วยนะคะ
สุดท้ายผู้ตายเนี่ยวิ่งหนีลงมาที่ถนนแล้วก็ถูกคนร้ายยิงจนเสียชีวิตค่ะ